แต่ตอนนี้วงการละครวงการบันเทิง
เริ่มกลับมารันแล้วเหมือนกันนะคะอย่างล่า
รีเมคใหม่ได้พระเอกคุณนิววงศกร บอกเลยคน นี้ขาวโบ๊ะโอ้โห นะคะบอกเลย กล้ามเนี่ยแน่นมาก คุณ ผู้ชม ค่ะ นี่ พระเอกคนนี้นะเขาก็อยู่ในลิสต์สาวๆนะ โอ้ โห หุ่นแซ่บด้วย เขาlove scene เยอะนะก่อนหน้า นี้

หนุ่มนิวเนี่ยผันตัวเป็นนักแสดงอิสระค่ะ

สังเกตว่าทำไมพักหลังโชว์บ่อยโชว์จัง
ข้างหน้าข้างหลังแหมซิกแพคแน่นเหลือเกิน
ยิ่งรับบทดรอนิรุนนะ

ในเมียหลวง สองพันยี่สิบเอ็ด นะ
น้องนาวว่าไงเดี๋ยวไปฟังหน่อยค่ะ

ในละครด้วยมุมภาพด้วยมุมกล้อง
ในละครที่ออนไปมันจะแบบมีมุมกล้อง
เขาไม่เคยห้ามผมนะครับเขาเขาแค่ประมาณว่า

แต่เขาไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่

แหมก็เข้าใจก็ห่วงแหละแต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้แสดงออกมากอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงพี่แจ๊คเขาบอกเขาจะไม่ถอดเสื้อแล้วเขาจะถอดกางเกงแทน
วายตายแล้วนะคะเอาเป็นว่ารอดูบทบาทใหม่เนาะเรื่องนี้นะคะ
ใช่ค่ะเมียหลวงสองพันยี่สิบเอ็ดนะคุณผู้ชมค่ะ
ไปต่ออีกหนุ่มคนนึงดีกว่านะคะอาร์ตพระสุทธิ์คุณผู้ชม
เจ้าตัวทำอาหารแจกจ่ายช่วยเหลือคนไทยแล้วก็แรงงานเพื่อนบ้านมาโดยตลอดนะคะ
ก็ทำดีมาโดยตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวก็โพสต์คลิปวิดีโอ
ขณะเตรียมอาหารไปแจกจ่ายมีเขียนแคปชั่นด้วยนะว่า
เป็นวันที่ยี่สิบที่ช่วยคนไทยแล้วก็แรงงานเพื่อนบ้าน
หกคนเท่านั้นใครคิดว่าง่ายเนี่ยเอ้าก็ลองดูค่ะ
แต่ผมเนี่ยก็จะทำไปเรื่อยนะจนกว่าผมจะเหนื่อยไปเอง

ซึ่งก็มีทั้งกระแสชื่นชมแล้วก็ดราม่าเพียบเลย
ไม่ใช่อะไรที่หนุ่มอาร์ตเขาออกมาเป็นแบบนี้แฮชแท็กแบบนี้
คือเขาทำความดีแต่คนชอบไปแขวะเขา
แล้วคือพี่อาร์ตเขาอยู่ในพื้นที่เลยนะ

เขาก็อยากจะช่วยเหลือเท่านั้นเองคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวนั้นเผยถึงประเด็นนี้นะคะว่า
ยืนหยัดยืนยันนะมุ่งมั่นจะทำดีต่อไป
กว่าจะได้กลับมาทำงานอย่างจริงจังสักที
แล้วก็ไม่หวั่นนะจ๊ะไม่กลัวค่ะ
หากใครจะโจมตีแหมคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ย

ทำไมแรงขนาดนั้นโอ๊ยเพราะคุณเอ้ยไปโกรธไปเกลียดอะไรเขา

ใช่ค่ะถ้าเป็นความดีแบบนี้ก็ทำไปเถอะ
คุณผู้ชมเอาไปฟังเสียงหนุ่มอาร์ตนิดนึงค่ะ
ความอย่าไปให้ค่าดีกว่าอย่าไปให้ความสนใจเขาดีกว่าเราเห็นคอมเมนต์ดีๆเราก็จะไม่ตอบเราก็จะให้ค่าคนพวกนี้แต่ที่ไปตอบให้เขารู้สึกว่า นั่นแหละเราไม่ได้ให้ค่าเขาเราถึงกล้าตอบนั้น ไม่เหนื่อยครับกับคนพวกนี้ผมสู้มาสิบปีแล้วไม่เหนื่อยผมมีแมทเป็น มันเหนื่อยไหมครับ
ไอดอลครับผมระวังไว้แค่นั้นเอง แสดงว่าถ้าเกิดหลังหลังจากนี้ถ้าเกิดใครมาอะไรไม่พอใจเรา โอ้แคปอย่างเดียวครับนี่แคปไปหลายนี่แคปไปหลายอันแล้วด้วยให้โอกาสหนึ่งครั้งถ้ามีอีกหนึ่งครั้งก็ต่อต่อไปครับ
นี่ไงไม่ใช่จะมาเม้นอะไรก็ได้นะ
อาร์ตพระสุทธิ์เนี่ยเขาก็แคปไว้อยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็อย่าคอมเมนต์เลยนะถ้าดังในบัญชีไม่มากพอ